คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีเคยนำเสนอเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดบุรีลำผ่านรายการรถปลดทุกข์
หญิงคนนี้ต้องกลายเป็นคนพิการตาบอดสองข้างนานกว่าเจ็ดปีแล้ว
ก็เป็นผลมาจากการทำงานที่โรงงานหลอมเหล็กก่อนหน้านี้
หลังจากนั้นก็ถูกสามีทิ้งไปนะครับ
ปล่อยให้เลี้ยงลูกวัยขวบเศษเพียงลำพังในสภาพอดมื้อกินมื้อ
แต่ล่าสุดมีข่าวดียิ่งกว่านั้นเมื่อมีคุณลุงคนหนึ่งที่ป่วย
เป็นอำมพลึกเห็นข่าวนะครับก็เลยแจ้งความจำนงมายังหญิงพิการ
คนนี้บอกว่าจะขอสละดวงตาให้หนึ่งข้าง

สามารถมองเห็นทำมาหากินเลี้ยงดูลูกได้ต่อไป
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ
ผ่านวีดีโอคอร์พูดว่าจะยอมสละดวงตาให้
หนึ่งข้างเพราะไม่คาดคิดว่าจะมีใครยอมเสีย
สละดวงตาให้กับตัวเองทั้งที่ไม่ใช่ญาติและไม่เคยรู้จักกันเลยที่
สำคัญร่างกายนายพายับเอง
ก็พิการเป็นอัมพาตนอนป่วยติดเตียงมานานกว่า ยี่สิบ ปี
แต่หัวใจกลับสุดประเสริฐ
เล่าย้อนกลับไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
รายการรถปลดทุกข์ได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตที่น่าหดหู่
ของนางสาวสุนิสาที่พิการตาบอดทั้งสองข้าง

เพราะผลข้างเคียงจากการทำงานโรงงานหลอมเหล็ก

ทิ้งให้เลี้ยงลูกชายวัยหนึ่งขวบเศษตามลำพัง
ปัจจุบันอาศัยเพลิงเล็กมุงด้วยสังกษีอย่างยากลำบาก

บางครั้งคิดท้อถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตาย
แต่หลังเรื่องราวนี้ถูกนำเสนอผ่านรายการรถปลดทุกข์ไป
มีผู้บริจาคหลั่งไหลบริจาคเงินมากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
มากไปกว่านั้นยังมีนายพายับรอดเมืองชาวฉะเชิงเศร้า
ซึ่งพิการเป็นอัมพาตนอนป่วยติดเตียง
ติดตามดูข่าวจากรายการรถปลดทุกข์
แล้วโทรศัพท์สายตรงไปยังนางสาวสุนิสาว่า
จะขอสละดวงตาให้หนึ่งข้าง เพื่อให้มีโอกาสกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เพื่อคนในครอบครัว ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านนายพายัพที่ตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าตัวบอกว่าเหตุผลที่สละดวงตาให้

ว่าจะบริจาคดวงตาสักข้างหนึ่งให้กับคนที่ด้อยโอกาส

และเห็นข่าวสาวพิการตาบอดอยู่อย่างยากลำบาก

เล็กอีกคนผมเห็นในโทรทัศน์ผมก็เลยนึก
เราก็ยังนอนบนเตียงเรา

ไป เขาได้ข้าง

พ่อแม่เขาได้ เขาก็โทรมาขอบคุณมาอะไร

เนื่องจากประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ

และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนับแต่นั้นมา
และวอนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ
เรื่องรถสำหรับคนพิการหรือวิวแชร์
เพราะจะได้ไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน